คุณผู้ชมค่ะเปลี่ยนบรรยากาศมาดูหนุ่มกันบ้างดีกว่า

ผู้ชายเล่นกีฬาผู้ชายเล่นบาส

งานนี้ค่ะพูดถึงหนุ่มเล่นบาสอ้วนรังสิตไปเลยเป็นไง
อัปเดตถึงลูกชายวัยสองขวบก่อนน้องโรฮา
เดินทางกลับจากเกาหลีพร้อมคุณแม่มาสิบแปดวันสดร้อนเลย
คุณพ่อเนี่ยคิดถึงใจจะขาดนะคุณค่ะ
วิดีโอคอลหาลูกแต่ว่าล่าสุดน้องโรฮาทำหน้าบึ้งตึงใส่พ่อเลย
แล้วก็ร้องลั่นเลยพ่ออ้วนบอกว่ายังไงล่ะลูกงอนพ่อแล้วเหรอ
ส่วนแพลนมีน้องคนที่สองเนี่ยเห็นบอกว่ายังก่อน
ตอนนี้ภรรยาเพิ่งผ่านเนื้องอกไปนะครับ
รวมไปถึงเศรษฐกิจคุณอ้วนเขาก็บ่นมานิดนึง

แล้วก็เดี๋ยวกลับมาคิดเรื่องทายาทอีกทีค่ะ
เมื่อก่อนคือห่างกันเดือนครึ่ง
ยังไม่รู้สึกว่าตอนนานขนาดนี้
โอ้ตอนนี้ก็ เศร้าใจเหมือนกันนะครับ
เวลาวีดีโอคอลไปลูก เห็นหน้าเราปุ๊บ

ผมว่าอาจจะงอนหรือเปล่าไม่รู้ว่า

มีปัญหาแน่นอนครับค่าตั๋วแพงขึ้นครับ

เพราะตอนนี้ค่าตัวคูณสามแล้วครับ
ต่อไปถ้ามีสี่ค่าตัวคูณสี่เลยนะ
ค่าตั๋วคูณสี่เลยนะ เขาเป็นคนประหยัด
ใช่วางแผนการใช้เงินถูกต้องแล้วค่ะ

เขาก็เป็นนักกีฬาเหมือนกันคุณผู้ชม
แล้วเขาก็ฝ่าอาถรรพ์เบนเจอร์เพศอายุ ยี่สิบห้า ปี

ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ จ้า ผมก็กล้าพิสูจน์ตัวเองว่าผมไม่ได้ทำอะไรจริงๆไงครับแล้วแต่ว่าถามตอนแรกเครียดไหมมันเครียดแต่ผมว่าโอเคมันก็ต้องเป็นสิ่งที่เรา
ต้องเจอแต่มันก็ไม่เป็นไรครับเราก็ happy ครับเราก็